วันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ตำรวจไปที่บ้าน
เพื่อที่จะไปจับตามหมายจับของศาลเนี่ย

ก็มีพ่อตาคือตาชาญนะฮะ

ซึ่งเป็นคุณตาของน้องชมพู่
มารับเซ็นรับทราบพวกหมายจับหมายค้นอะไรพวกนี้แทน

บอกว่าวันนี้พอตำรวจมาค้นบ้านเนี่ยตาบอกตาก็ไปส่งหลานที่โรงเรียนนะ
ตาชาญบอกรู้จักลุงพลมานานรู้ดีว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้ทำ

ตาก็ไม่มีอะไรจะพูด ลุงพลมีญาติมีพี่มีน้อง
ลุงพลป้าแตนน่ะไม่ใช่ลุงพลตัวคนเดียวนะ
ตา อยู่กับลุงพลมานาน ตารู้นิสัยรู้อะไรรู้ ลึก
ลุงพลไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นแต่ทำไมตำรวจเอาไป
ก็ปล่อยให้มันปล่อยให้เขาเอาไปตามขบวนการ ขบวนการลุงพลไม่ได้หนีนะ
ลุงพลจะไปพร้อมกับทนาย เพราะเขามีที่พึ่งอยู่ นี่ในมุมคุณตาชาญนะฮะสุดท้ายเนี่ยตามพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลท่านว่าศาล

พิจารณาว่าอย่างไร ค่ะทีนี้ค่ะนายนารินหลาโพณแตค่ะน้าชายของน้องชมพู่
สดผ่านเฟซบุ๊กเหมือนกัน บอกว่าให้รอดูกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง ยืนยันว่าตา
รัก ลูกหลาน เท่ากันทุกคนแต่ใคร เดี๋ยวจะออกไป
ทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้น ตากับยายก็รักหลานหมดทุกคนแหละครับ รักเท่าๆกันนั่นแหละ เพราะว่าตากับยายก็เป็นคนดูแลคนเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กๆอะนะ

นั้นบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับ
ระยะเวลามัน คนเราจะดีไม่ดีต้องใช้ต้องมาใช้ระยะเวลาดูกันนะครับ
จะเอาวันนี้พรุ่งนี้มาตัดสินกันไม่ได้หรอกครับ
แกจะพูดอะไรนั่นก็เรื่องของ
คือณแตเนี่ยเป็นลูกชายคุณตาชาญ

แต่เขาอยู่คนละฝั่งกับลุงพลพูดง่าย
บางคนพอฟังคุณตาชาญแล้วก็บอกอุ้ยทำไมคุณตาชาญไปเข้าข้างลูกเขยอย่างนั้นเล่า

คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวฝั่งครอบครัวของลุงพลกันบ้างนะคะ ครับ
คุณพ่อของลุงพลนะคะเดินทางมาจากบ้านวังเยี่ยมที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ
นายผ่องวิพามาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยก็มาที่บ้านกกอก
บอกว่าจะมาให้กำลังใจลุงพลเพราะว่ารู้ข่าวว่าถูกออกหมายจับ
พ่อก็นั่งรอที่สาราหน้าบ้านลุงพลเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
ก็มีญาติมาคุยนะคะทุกคนก็บอกว่าก็อยากจะมาให้กำลังใจ แล้วก็ขึ้นรถกระบะกัน มาให้กำลังใจแบบนี้

ใช่ค่ะเพราะลุงพลไม่อยู่ไงคะสิ่งที่ครอบครัวลุงพลพูดตรงกันก็คือมั่นใจในความบริสุทธิ์ของลุงพล
พี่ชายของลุงพลค่ะนายสมพรวิภาอายุห้าสิบปีค่ะบอกว่าก็ยังไม่มีใครรู้รายละเอียดอะไรรู้แค่ว่ามีการออกหมายจับ
ญาติพี่น้องก็พยายามโทรศัพท์ไปหาเพื่อสอบถามแต่ไม่มีใครติดต่อลุงพลได้เลยนะคะ
ญาติพี่น้องอยากจะให้กำลังใจแต่ติดต่อไม่ได้ ทีนี้ค่ะ เรื่องคดีความคนในครอบครัวก็บอกว่าก็ให้ทนายความช่วยดูเรื่องของการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
ในส่วนของความเป็นพี่ชายนะพี่ชายลุงพลบอกว่าก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของน้อง
มันไม่ได้มีวี่แววอย่างนะถ้าผมเบิ่ง
ก็ให้กำลังใจกันอยู่พุ่นล่ะครับ
ไปอย่างที่ไปอยู่พาลูกสาวหลาก่อน

หาก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องขึ้น

เกี่ยวกับพยานหลักฐานต่างที่พนักงานสอบสวน
รวบรวมแล้วก็ขออนุมัติหมายจับไป